มาดูเรื่องของคอรมอนะคะชุดใหม่
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เป็นคนยืนยันแล้ว
ว่าตำแหน่งกระทรวงกลาโหม

ก็จะเป็นชื่อของคุณสุธินคลังแสง
เป็นคนยืนยันว่าส่งชื่อของคุณสุทินคลังแสง
ซึ่งไม่ได้เป็นการด้อยฆ่าทหาร

แล้วก็นายกบอกเชื่อว่า
ความอาวุโสจะสามารถประสานงานกับกองทัพได้ดีค่ะ ท่านสุทินเองก็เป็นคนที่เป็นผู้มีอาวุโสนะครับเป็นสสหลายสมัยแล้วก็ท่าน เท่าที่ผมรู้จักท่านท่านเป็นคนให้เกียรติคนนะครับ
นายกรัฐมนตรีพูดถึงขั้นตอนการตรวจประวัติรัฐมนตรีแต่ละคน
ว่าเป็นหน้าที่ของเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ซึ่งก็แจ้งว่าน่าจะใช้เวลาตรวจสอบสองวัน
แล้วก็จะนำรายชื่อขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อมนะคะ
ส่วนคุณสมบัติของว่าที่รัฐมนตรีสี่คน
โดยเฉพาะนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนายสมศักดิ์เทพสุธิน
ตนเองยังไม่ได้รับข้อมูลค่ะแต่เชื่อว่าเป็นบุคคลที่เหมาะสม
ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนการตรวจสอบจากเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเท่านั้นค่ะ
มาดูที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยค่ะ
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงคุณสมบัติของรัฐมนตรีบางคนของพรรค
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์คุณอนุทินถึงเรื่องนี้ล่ะค่ะ
แล้วดูท่าทีคุณอนุทินตอนที่ได้ยินคำถามจากผู้สื่อข่าวนะคะ
มีโบกมือปฏิเสธผู้สื่อข่าวถามถึงคุณชาดาไทเศษ
ว่าที่รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะคะซึ่งถูกนายเรืองไกร

ผู้สื่อข่าวบอกว่ามันก็จะมีภาพหนึ่งที่เป็นมีมด้วยนะ
เป็นภาพคุณอนุทินแบบเบะปากอะนะคะแล้วก็บอกว่าเขามีการตรวจสอบคุณสมบัติอยู่
ส่วนที่นางอมรัฐโชคประมิต กุล นะคะจากก้าวไกล ตัว สี่
บอกว่ารัฐมนตรีบางคนต้องตรวจฉี่

นี่ค่ะยังไม่ได้รับคำตอบจากตรงจุดนี้
แต่ว่าคุณอนุทินมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง
เรื่องที่นายชาดาถูกโลกออนไลน์วิจารณ์เรื่องของยาเสพติด

ซึ่งตนเองก็ไม่เคยเห็นนายชาดาทำผิดกฎหมาย

เขาก็ลงพื้นที่ทำตัวกลมกลืนกับชาวบ้าน
ต้องไปถามคนอุทัยธานีนะคะ
ว่านายชาดาเป็นคนยังไงค่ะ
คุณชาดา เป็นยังไงผมก็มั่นใจว่า ชาวอุทัยธานีก็ต้องตอบว่าเป็นคนที่ที่ดีรับใช้ประชาชนทุ่มเทเสีย
มีมีกระทรวงศึกษาธิการด้วยครับที่โดนวิจารณ์ว่าอาจจะเป็นนายตำรวจมา พลพลตำรวจเอกครับ อ่าอันนี้ไอ้คำถามสุดท้ายเนี่ยก็คือ

ส่งนายตำรวจไปคุมกระทรวงศึกษาธิการไปคุมครูเนี่ย

คุณอนุทินก็บอกว่าพลตำรวจเอก
เป็นระดับพลตำรวจเอกผ่านตำแหน่งสำคัญมาแล้ว

ว่าอาจจะไม่มีประสบการณ์ด้านการศึกษา

แล้วผมมีประสบการณ์หมอหรือเปล่าล่ะ
นี่ก็เป็นท่าทีคุณอนุทินในวันนี้นะคะ
ส่วนนายวิโรธลักษณะอดีศร

วันนี้พูดถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์คุณสมบัติ

แล้วก็นายพิชิตชื่นบานเนี่ยนะคะ

เป็นสิ่งที่ต้องรับฟังแต่ก็ต้องให้เวลาในการทำงาน
ผลงานนี่แหละจะเป็นตัวพิสูจน์นะคะ
ว่าใครดีใครไม่ดีเหมาะหรือไม่เหมาะ
ประชาชนเนี่ยจ้องมองอยู่แบบไม่กระพริบตาค่ะ

น่าจะเป็นคุณเศรษฐาทวีสินในฐานะหัวหน้ารัฐบาล
หรือนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ

ว่าการติติงนะครับของเรื่องคุณสมบัติความเหมาะสมไม่เหมาะสม
ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนที่ต้องรับฟัง
แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวผมคิดว่าก็ต้องให้เวลาในการทำงาน
นะครับแล้วตัวผลงานเนี่ยแหละครับนะจะเป็นตัวพิสูจน์เองนะครับ
ว่าใครดีใครไม่ดีใครมีผลงานใครไม่มีผลงาน

ส่วนหน้าตาของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
คุณวิโรธก็บอกว่าเป็นคนเดิม
เพียงแต่มีการสลับกระทรวงแบบเก้าอี้ดนตรี
ก็ต้องให้ระยะเวลาในการทำงานค่ะ